อันนี้ก็เป็นชายชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะ เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์
วัย ห้าสิบหก ปีไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถ
พร้อมกับสุนัขคู่ใจสองตัวเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตคาดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว
ที่สามีมีอาการวูบอยู่แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์เมื่อช่วงบ่ายวานนี้
จอดอยู่บริเวณซอยหัวหินร้อยเอ็ดหน้าร้านขายยาหมู่บ้านเขาเต่า
ก็คือไปพบศพนายเรนโซ เออร์เนสโต กุเซเป้ นาโบนี
อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์
สวมเสื้อลายสก๊อตแขนสั้นสีขาวแดงแล้วก็กางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
คืออยู่ในสภาพนั่งฟุบมือเนี่ยจับพวงมาลัยรถอยู่เลย
แล้วก็มีเจ้าหมาสีน้ำตาลสองตัวเนี่ยนะคะนั่งมาอยู่ในรถด้วย
นี่แหละสองตัวนี้นี่แหละที่ไปเจอในที่เกิดเหตุ
หมาทั้งคู่เฝ้าศพไม่ยอมห่างเมื่อตำรวจชนะสูตรศพเบื้องต้น
ก็ไม่พบบาดแผลใดคาดการณ์ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็พาไปส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตอีกครั้ง
ไปสอบถามภรรยาชาวต่างชาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่าสามีมีโรคประจำตัว
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถออกจากบ้านพักในซอยหัวหิน เก้าสิบสาม ไปพร้อมกับเจ้าหมาคู่ใจสองตัวนี้ล่ะค่ะ
เพื่อไปซื้อยาอาหารแล้วก็ผลไม้แต่ทีนี้ออกไปนานจนผิดสังเกตนะคะ
เธอเองก็ชวนเพื่อนออกไปตามหาจนกระทั่งไปพบรถจอดอยู่ข้างทาง
เห็นสามีเนี่ยฟุบอยู่กับพวงมาลัยรถก็เลยเคาะกระจกเรียก
ยังไงก็ไม่ตอบเปิดประตูรถออกมาก็เลยทราบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
สาเหตุอาจจะเกิดจากอาการวูบจากโรคประจำตัว
และไม่มีใครไปช่วยเหลือได้ทันก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะ